พร้อมรับมือกับหย่อมความกดอากาศนี้นะครับ
ติดตามได้กับคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับก็มีหลายพื้นที่เลยทีเดียว
เริ่มมีฝนโปรยปลายเกิดขึ้นแล้วนะครับ
นี่คือส่วนห่างของหย่อมความกดอากาศต่ำ

เคลื่อนมาใกล้ชายฝั่งประเทศของเรานะครับ

จากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีตอนนี้
หย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวมาตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง
ก็กำลังเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง

เดี๋ยวเราไปดูภาพถ่ายดาวเทียมที่แสดงกลุ่มก้อนเมฆ

พื้นที่สีขาวที่เห็นอยู่ในขณะนี้นี่คือกลุ่มก้อนเมฆนะครับ

สีแดงคือกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองที่มีฝนตกหนัก
ลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้น
สังเกตว่าตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวเข้าใกล้ประชิดกับแนวชายฝั่ง

พื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
โดยจากการคาดการณ์ก็พบว่าหย่อมความกดอากาศต่ำนี้
จะมีการเคลื่อนที่มาปกคลุมในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยตอนล่างก่อนนะครับก่อนที่จะเคลื่อนที่ไปปกคลุมบริเวณพื้นที่ อ่าวไทยตอนกลาง แล้วก็อันดามันตอนกลาง
ก่อนที่จะลงทะเลต่อไปในช่วงวันพฤหัสสบดี
ก็จะเป็นจุดที่จะมีฝนตกเยอะเป็นพิเศษ

ที่ต้องระวังเรื่องของฝนตกอย่างหนักแล้วก็ฝนตกต่อเนื่อง
ไม่ว่าจะเป็นในบริเวณจังหวัดประจวบกิริขันระนองชุมพรสุราชธานีนครศรีธรรมราช
พัทธลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสจังหวัดเหล่านี้เองต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างใกล้ชิด
เพราะว่ามีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะเกิดภัยพิบัตรอื่นตามมานะครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงดินโครนถล่ม
ส่วนท้องทะเลนั้นก็คาดการณ์ว่าคลื่นจะสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร
เดี๋ยวเรามาดูการคาดการณ์สถานการณ์ฝนที่จะเทลงมาในวันนี้นะครับ
จากการคาดการณ์จากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
ที่เกิดจากปัจจัยตัวสำคัญอย่างหย่อมความกดอากาศต่ำเป็นอย่างไร

อยากให้คุณผู้ชมสังเกตบริเวณที่มีลักษณะเป็นพื้นที่สีเหลืองสีแดง
นี่คือศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าว
สังเกตว่าตอนนี้เข้าใกล้บริเวณชายฝั่งทางตอนใต้ของประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนะครับ
ช่วงเที่ยงบ่ายวันนี้เนี่ยนะครับ
สังเกตว่ามีกลุ่มฝนเริ่มปกคลุมในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยตอนล่าง
หลังจากนั้นกลุ่มฝนจะค่อยซาลงนะครับในช่วงค่ำของวันนี้
ก่อนที่จะเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาปกกลุ่มอีกครั้ง
นี่คือศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำครับ
จะเริ่มเคลื่อนตัวมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้หลังเที่ยงคืนเป็นต้นไป

คือบริเวณที่มีฝนตกอย่างหนักนะครับ
ช่วงเช้าจะไปอยู่ที่บริเวณจังหวัดสงขลาครับ
ช่วงสายนั้นจะไปอยู่แถวบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช
ส่วนช่วงเย็นเนี่ยนะครับจะไปอยู่แถวบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ที่ช่วงค่ำนั้นจะไปอยู่ที่บริเวณจังหวัดระนอง
แล้วก็จะออกลงสู่บริเวณทะเลอันดามันหลังเที่ยงคืนของวันพุธนะครับ

ยังมีการคำนวณออกมานะครับว่ามีหลายพื้นที่เลยทีเดียวคงจะได้เจอกับสายฝนที่เกิดจากหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวอยู่
จากเรื่องของฝนแล้วเรื่องของคลื่นเป็นสิ่งที่ต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษนะครับ
เพราะว่าคลื่นที่เกิดจากกระแสลมที่รุนแรงนั้นทำให้เกิดคลื่นสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร
วันนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าหลังเที่ยงคืนครับจะเป็นช่วงเวลาที่คลื่นเริ่มแรงเป็นพิเศษนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยทางตอนล่าง
หลังจากนั้นจะเริ่มแรงมากยิ่งขึ้นในช่วงสายของวันพรุ่งนี้
สังเกตนะครับว่าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงก็คือคลื่นลมแรงเลยทีเดียว

ตามแนวชายฝั่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชชุมพรนะครับประจวบคิริขันธ์
แนะนำว่าควรที่จะงดออกเดินเรือ
เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้
นี่คือสถานการณ์คลื่นที่ต้องเฝ้าจับตามอง
หลายคนถามว่าปัจจัยเหล่านี้เอง
ส่งผลต่อกรุงเทพมหานครหรือไม่
จากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
ก็พบว่าในช่วงกลางสัปดาห์ก็คือตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้เช่นเดียวกัน

วันพฤหัสบดีนะครับโอกาสเกิดฝนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
นี่คือสิ่งที่ต้องย้ำเตือนกันในระยะนี้
สำหรับใครที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้หรือว่านักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าว
เพราะว่าคลื่นลมอาจจะแรงการท่องเที่ยวเดินทาง
โดยเฉพาะทางทะเลนั้นถือว่าค่อนข้างที่จะอันตรายเลยทีเดียวครับ
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย